คราวนี้มาดูเรื่องราวของน้องหมาหน่อย

เจ้าหมาตัวนี้มันเกิดในคณะสิงโตหรือเปล่า
ฮะ ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่

ไปเชิด น่าจะมีคนดูเยอะ

คุณจับขาที่เป๊ะปังแม่นยำประหนึ่ง

ไม่แน่ใจว่าไปเรียนไปฝึกที่ไหนมา
แค่ได้ยินเสียงกลองเสียงฉาบเท่านั้น

ฉับ จริงๆแล้วมีเขามีท่ามีทางเห็นไหม เฮ้ยเป๊ะมาก จังหวะเขาได้อะ
เห็นเราเห็นแค่นี้เห็นช็อตแค่นี้หวังว่าในอนาคตเราจะมีภาพความคืบหน้า
ก็คือใส่ชุดแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้านะปีหน้าแล้วกัน
เดี๋ยวเรารอติดตาม ตรุษจีนปีหน้ารอเลย ใช่เดี๋ยวซื้อชุดส่งไป น่ารักมากเลยอะ น่ารักมาก
คือจริงไม่รู้เหมือนกันว่ามันเคยเห็นมันจำหรือว่ามันได้ยินเสียงหรืออะไร
มันถึงมีพฤติกรรมแบบนี้แต่จังหวะมัน ได้อะจริงเหมือนฝึกมาเป็นอย่างดีนะ